ที่ ท่องเที่ยวที่จะพาไปนี้
มีการท่องเที่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ

นอกจากจะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น
เห็นหมอกแล้วยังเห็นนกยูงด้วย ครับ
อันนี้เป็นความน่ามหัศจรรย์นะ
เพราะว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
นกยูงกว่าหนึ่งร้อยตัวเขาจะอบพยพมานะคะ

บริเวณนี้เรียกว่าม่อนทานตะวันในอำเภอดอกคำใต้ค่ะ

หรือว่าดอยม่อนจำหมู่ที่แปดบ้านค่า
ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
นายวรวิทย์บุรณสิริค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาว
พร้อมด้วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลป่าซางและนักท่องเที่ยว
มาชมฝูงนกยูงกว่าหนึ่งร้อยตัวไหนไหนนี่ไงกำลังเดินอยู่

ใช่ค่ะเขาลงมาหาอาหารบริเวณขวงนกยูง
ใกล้กับม่อนจำทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ
พอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแบบนี้
เขาบอกว่าที่นั่นคือมีการจริงชาวบ้านเขามีการปลูกข้าวโพด

และพอหมดสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้ว
จะมีเหมือนเม็ดข้าวโพดฝักข้าวโพดตกอยู่บ้าง

นี่ก็ดีนะคะ
จะได้เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวไปด้วยในอีกทางเลยนะคะ
นกยูงอย่างใกล้ชิดก็เราก็ตื่นเต้นนะนะ

เมื่อกี้นึกว่าจะมีเฉพาะจุดชม
โอ้โหถ่ายใกล้ขนาดนี้

นี่ตัวเมียนี่ตัวเมียหางสั้นอยู่

ที่มีการปลูกต้นทานตะวันในช่วงฤดูหนาว
คุณสืบสกุลบอกไปแล้วให้นักท่องเที่ยวนี้ไปชมได้ด้วยเหมือนกันนะ
สำหรับดอกทานตะวันนะคะธรรมชาติรับอากาศหนาวช่วงพฤศจิกายน
ถึงธันวาคม แล้วก็มกราคมเป็นต้นไป พฤศจิกายน ธันวาคม แล้วก็มกราคม

ใช่ค่ะซึ่งทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติที่เดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนม่อนทานตะวัน และชาวบ้านตำบลป่าซางร่วมกันดูแลอนุรักษ์นกยูงเหล่านี้ไว้
เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอดอกคำใต้
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเลย
หรือว่าไปก่อนก็ได้เพราะว่าไปรอชมพระอาทิตย์ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศเหมือนกันนะ
ช่วงเย็นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ไปรอดูฝูงนกยูงกันได้
ตอนนี้ก็คือเริ่มปลูกแล้วสำหรับดอกทันตะวัน
พอมีดอกทานตะวันสวยด้วยและยังมีนกยูงมาเดินด้วยจะสวยขนาดไหนนะ